ว่าเมื่อวานี้วันแรงงานวันหยุดใช่ไหม

แจกผลไม้แจกไข่ไก่
อาหารคาวหวานคาวหวานจัดไม่อั้น
คนไปวัดตีห้าหกโมงเช้ารถติดยันอ้อมน้อย
จริงคือธรรมดาวันแรงงานคนก็ไปท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ยิ่งทางวัดดังจัดกิจกรรมด้วย
คนก็ไปไหว้พระอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ไปรับทุเรียน
เพราะว่ากรณีนี้วัดท่าไม้ตำบลท่าไม้

เขาจัดโครงการวัดท่าไม้แทนคุณแผ่นดิน
และจัดกิจกรรมในวันแรงงานแห่งชาติ หนึ่ง พฤษภาคมเมื่อวานนี้
จัดให้มีการแจกทุเรียนแบบกินทุเรียนฟรีอิ่มไม่อั้น

แถมถ้าไม่อิ่มต่อแถวใหม่ได้
ทุเรียนมาจากระยองมาจากจันทบุรี
มีทั้งหมอนทองมีทั้งชะนีมีทั้งพวงมณีใคร

ไปซื้อกินเองบางทีทุเรียนก็ราคาสูงใช่ไหมครับ
แล้วก็ทางวัดเขาก็มีวัตถุประสงค์สำคัญ
คือแก้ราคาทุเรียนตกต่ำแล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วย
ปรากฏเมื่อวานคนจากทั่วทุกสารทิศไปกันตั้งแต่เช้าเลยนะ
แล้วก็รถติดมากนะครับแล้วก็ไปยืนต่อแถวกัน
ไปรับทุเรียนในการกินฟรี
ปรากฏว่ามีการแสดงความคิดเห็นของคนบางกลุ่มนะครับในโลกโซเชียล
กรณีที่วัดท่าไม้จังหวัดสมุทรสาครมีการแจกทุเรียนแบบนี้
เขาก็มาแสดงความคิดเห็นบอกว่าเขาก็ไปมาเหมือนกัน
แต่ไปเสียเวลา
อุตส่าห์ขับรถจากถนนศรีนครินไปถึงวัดท่าไม้
รถก็ตีติดคนก็ติดต่อแถวกันยาวแบบนี้
คนต่อกินทุเรียนคิวยาวมากแจกคนละเม็ดจะอิ่มได้ยังไง
บางคนก็บ่นว่ารอนานรวมไปถึงการแชร์ข้อมูลว่า
อันนี้สำคัญนะคุณต้องจ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทเป็นการบริจาคก่อน
ไหนว่าแจกฟรีทำไมพอไปถึงบอกให้บริจาคคนละร้อยคนละร้อย
ก่อนจะได้รับทุเรียนเพียงแค่หนึ่งเม็ดเท่านั้น
คันจะวนกินทุเรียนให้อิ่มสองเม็ดสามเม็ดมันเป็นไปไม่ได้
เพราะคนต่อคิวยาวแบบนี้โอ้เขาโจมตีกันเยอะนะ

รอบวัดมีการเก็บค่าจอดชั่วโมงละสี่สิบมันโหดเหลือเกิน
ใช่นี่เราก็อยากรู้นะคุณผู้ชมที่ชมข่าวเที่ยงอยู่

หลังจากนั้นเองทางเพจของวัดท่าไม้ได้ออกมาชี้แจงก่อนนะ

วัดท่าไม้แจกฟรีทานฟรีไม่มีการเรียรายตามเพจที่เขาโจมตีมา
ไม่มีการเรียกเก็บค่าที่จอดรถนะครับ
ขอให้ติดตามสอบถามจากเจ้าหน้าที่ของวัดหรือเพจวัดท่าไม้เท่านั้นนะครับ
และขอให้เพจที่โจมตีแก้ไขและหยุดให้ร้ายวัดนะครับ
และหลังจากนั้นหลวงพี่อุเทนวัดท่าไม้
หรือว่าท่านเจ้าคุณพระยานวิกรมเจ้าอาวาสวัดท่าไม้
ได้มีการโพสต์ภาพและข้อความระบุออกมาแบบนี้ครับ

เราจะแก้ไขข้อผิดพลาดปรับปรุงการทำงานให้ดีที่สุด
ขออภัยโยมทุกท่านที่ทำให้ผิดหวังและเสียใจหรือรู้สึกไม่ดี
ล่าช้าก็ตามรถติดก็ตามหรือคำไม่สุภาพก็ตาม

อาตมาขอน้อมรับคำตำหนิติชมทุกอย่างไว้แต่เพียงผู้เดียว
นี้เนื่องจากอาตมาติดภารกิจต่างประเทศ

ไม่ได้ออกมาดูแลต้อนรับทุกท่าน
ขออภัยแทนคณะสิทธิ์อาตมาขอรับผิดแต่ผู้เดียว
ปีหน้าทางเราจะทำให้ดีที่สุดเพื่อญาติโยมพี่น้องประชาชน
ขอให้ทุกท่านได้รับความสะดวกสบายอิ่มบุญสุขกลับไปอย่างแน่นอน
โยมอย่าทะเลาะกันอย่าด่ากันนะลูก
อาตมาเป็นคนธรรมดาผิดพลาดได้ให้ตำหนิติชมได้
ปุธุชนไม่เป็นไรเราคนไทยไม่โกรธไม่เกลียดกันนะลูก
นี่ท่านเจ้าอาวาสท่านโพสต์ไว้แบบนี้
แล้วก็มีการระบุว่าปีหน้าบอกเจ้าภาพไปแล้ว
ให้แจกถุงยางชีพและปัจจัยเป็นเงินด้วย
เพิ่มอาหารเพิ่มทุเรียนมะม่วงมังคุดเงาะอื่น
แต่เน้นทุเรียนทุกสายพันธุ์ทุกจังหวัดที่มีในเมืองไทย
จะไปขนมาเลี้ยงให้อิ่มเลย
ส่วนเรื่องของการบริหารจัดการ
อย่างที่ท่านเจ้าอาวาสท่านบอกนะฮะหลวงพี่อุเทนท่านบอก
ท่านก็จะน้อมรับไว้แล้วก็ไปปรับปรุงแก้ไขต่อ
ก็เจ้าหน้าที่ก็อาจจะไม่คาดคิดว่าคนจะเยอะขนาดนั้น
คือเขาบอกว่าคนเยอะแล้วก็รถติดมาก
คือรถที่มาส่งทุเรียนเพิ่มเติมก็ไม่ทัน
เพราะว่าคนมาเยอะแล้วก็ปอกไม่ทันด้วย

ทางเพจวัดท่าไม้ก็มีการออกมาโพสต์เหมือนกัน
แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะแถลงแก้ข้อคอรหาทั้งสองข้อ

คือทั้งเรื่องเงินค่าทำบุญหนึ่งร้อยบาท

สองคือเก็บค่าที่จอดรถสี่สิบบาท
เขาบอกว่าในส่วนพื้นที่ของวัดไม่มี
แต่ในพื้นที่เอกชนอันนี้มันก็อยู่นอกเหนือ
นอก เหนืออำนาจของวัดการควบคุมของเขานะครับแต่ถือว่าเป็นเจตนาที่ดีของวัดในการ จัดโครงการนี้เมื่อวานนะฮะ ค่ะ